นี้เขื่อนเจ้าพญาปักธงเหลืองแล้วนะครับ

ก่อนที่มันจะล้นแต่ผลกระทบไปอยู่ชาวบ้าน
ซึ่งอยู่ท้ายเขื่อนน้ำท่วมเพิ่มมากขึ้นอีกแล้วนะครับ

เพราะว่าวันนี้เขื่อนเจ้าพญาต้องปรับเพิ่มอัตราการระบายน้ำ

เมื่อเช้านี้ยังรายงาน สองพันหกร้อยสี่สิบสาม ลูกบาศก์เม

เพราะว่าต้องรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อน
แล้วก็ท้ายเขื่อนรองรับน้ำเหนือ
เพราะเมื่อสักครู่เห็นไหมเชียงใหม่ก็น้ำเยอะ

เพราะว่ามันก็แน่นอนจะไหลจากที่สูงลงมาที่ต่ำ
ถ้าเกิดเหนือเจอแล้วต่อไปก็ภาคกลางไง
อยู่ท้ายเขื่อนระวังเตรียมพร้อมรับมือกับการปล่อยน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาด้วย
ผลจากการปรับการระบายน้ำนะฮะ
แน่นอนนะครับน้ำทะลักเข้าท่วมหลายพื้นที่และล้นตลิ่งนะครับ
พื้นที่หกตำบลของอำเภอสัพพยาชัยนาทบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมรวมไปแล้วกว่า สองพัน หลังคาเรือน
น้ำสูงหกสิบเซนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับ
ทำให้ชาวบ้านจำนวนมากก็ต้องออกมาสร้างเพลิงพักอยู่บนคันครองมหาราชแล้วก็บนถนนกัน
เพื่อใช้เป็นที่พักอาศัยชั่วคราวเพราะว่าก็ไม่วางใจในสถานการณ์น้ำที่แนวโน้มที่จะจะจะท่วมเพิ่มมากขึ้นจากการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยานะครับ
ประกาศแบบนี้ใครอยู่ท้ายเขื่อนเตรียมพร้อมรับมือให้ดี